อบต ขอแรง

อบตขอแรงคือการรวมพลังของคนสามวัยในชุมชน
ช่วยการปฏิบัติภารกิจภายในเวลาที่กำหนด
เพื่อพิชิตทุนสนับสนุนอบตจำนวนสามหมื่นบาท
และที่สำคัญนะครับ หมู่บ้านนี้ตำบลนี้โด่งดังเรื่องการครับ

สามัคคีตีเหล็ก
สามัคคีตีเหล็ก
ด่านที่หนึ่งครับเด็กสองคนจะต้องช่วยกันขนเหล็กไปชั่งน้ำหนักให้ได้หนึ่งร้อยกิโลกรัม
จากนั้นก็เข้าสู่ด่านที่สอง
มาตีด้ามจับทั้งหมดให้ได้ห้าเล่ม
แล้วผู้ใหญ่หนึ่งคนในด่านที่สามครับ
จะนำพลาที่ตีแล้วมาเชื่อมด้านจับให้สนิทเรียบร้อย
แล้วนำไปวางบนชั้นที่กำหนดภายในเวลาห้านาที
ถ้าทำได้สำเร็จก็รับไปเลย
ทุนสนับสนุนอบตสามหมื่นบาท

พี่ลิงเขาขอไปพูดคุยกับผู้เข้าแข่งขันสักนิดนึงครับ
อันนี้ที่เห็นนะครับเป็นกระบอกสูบลมแบบสมัยโบราณ

ตอนนี้ก็คือยังใช้งานได้อยู่ไหม

มกะทิด้านใน ไม่ใช่อันนั้นมันไอติมหลอดตีเสร็จเอาอย่างนี้คือมันยังไม่ขึ้นด้าม
พอเราตีปุ๊บงอเป็นด้ามจับเรียบร้อย คุณลุงจะโยนทิ้ง โยนเพื่อให้รู้

มีเสียงจริงๆแล้วเขาสมัยก่อนเขาวัดเสียงว่ามันเพราะไหมแกร่งไหมดีไหม อ๋อ
หรือถ้าคุณอยู่ๆมันก็ร้อนมันก็ช้าไง ถ้าคุณ จะค่อยเอาไปวางมันเสียเวลา ลุก ครับ ผมค่ะ

ถ้าโยนดาบแล้วเสียงไม่ดังเราเปลี่ยนเป็นโยนลุงทิ้งตรงนี้
แม่ถ้าจะแซวกันขนาดนี้แล้วก็ตัวใครตัวมันล่ะครับพี่แจ็ค
เพราะตอนนี้เนี่ยได้เวลาที่จะต้องไปลุ้นกันแล้วล่ะ
ว่าชาวร่องฟองเนี่ยเขาจะพิชิตเงินรางวัลสามหมื่นบาท

สามัคคีตีเหล็กนะครับผมบ้านร่องฟองจะทำได้หรือไม่

หนึ่งร้อยกิโล ไวๆหน่อยค่ะรอบเดียวเลยลูกรอบเดียวไปเลยรอบเดียว

ตีเลยตีเลยตีเลยตีเลย คุณลุง
เร็วเร็วเร็วเร็วไปเลยพอแล้วพอแล้ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วพอแล้วหยุด

โยนโยน เอาเร็วเร็วค่ะไก่ โอ้โห
ไปเลยค่ะไปเลย ไปแล้วนะครับไปแล้วนะฮะ
ตอนนี้นะครับเริ่มแล้วนะครับโอ้โหออกออกนะฮะออก
ตาเราจะแสบนิดหน่อยนะครับพอออกออกเสร็จออกเสร็จนะฮะออกเสร็จ

เร็วเร็ว อีกอันเดียวอีกอันเดียวอีก อันเดียว
อีกอันเดียวพอ โอ้ เร็ว เร็ว

ด้านหลังคือ ห้าสิบสี่ วินาที

ได้ สี่ นาที ห้าสิบสี่

แต่ถ้า ห้า นาที

และที่ได้ก็คือ
ได้ไหม
ได้หรือเปล่า ได้ค่ะได้ ได้

สี่วินาที

กับอบตร่องฟองที่ได้รับทุน
ไปสนับสนุนอบตจำนวนสามหมื่นบาท

หายเหนื่อยเลยใช่ไหมล่ะครับท่าน

ให้เพิ่มเติมให้กลุ่มตีเหล็กต่อยอดค่ะ

การสามัคคีนำมาซึ่งความสำเร็จเสมอนะครับ
แบบนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเดี๋ยวเราไปอบตขอท้า
บต.ขอท้า
ตขอท้าท้าความสามัคคี
มาร่วมกันโชว์ของดีอวดฝีมือกับการลำเลียงไข่ต่อกัน
ให้ได้จำนวนคนเยอะที่สุด
ซึ่งสถิติล่าสุดที่ครองตำแหน่งแชมป์ได้แก่
อบตสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
กับสถิติลำเลียงไข่หนึ่งร้อยแปดสิบคน
ภายในเวลาหกนาทีสี่สิบสี่วินาทีครับ
มาแล้วนะครับอบตขอท้านะครับตอนนี้นะฮะ
ชาวร่องฟองขอท้า
อบตที่เคยทำสถิติไว้ก็คือ
อบตสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
ทำไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนภายในเวลา หก นาที สี่สิบสี่ วินาทีค่ะ
เอาล่ะคนของเรารวมตัวกันมาได้เท่าไหร่ครับ
คนนะคะ สำหรับอบตนี้ โอ้โ ห

ถามท่านนายกดีกว่าว่าคิดว่าอบตเราเนี่ยจะทำสำเร็จหรือเปล่าครับ
สำเร็จแน่นอนค่ะ เพราะไอ้ความสามัคคีของทุกชุมชนร่วมกันค่ะ

มากที่สุดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ

สิ้นเสียงนกหวีดเริ่มคือไข่ไปเลยนะครับ

ห้ามหล่นนะห้ามหล่นห้ามหล่นห้ามหล่น

อย่างนี้เลยลูกเยี่ยมมากเยี่ยมมากเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เอาจริงรู้ไหมว่าท่านนายกพูดว่าอะไร

ห้ามเลยห้ามเลยห้ามเลยห้ามเลย
นะคะห้ามหล่นอ้าวมาใจกัน ใจกัน ใจกัน อบต.

เพราะตลอดทั้งวันวันนี้ได้ยินแต่เสียงนายก

อ้าวทำไปแค่ห้านาทีสี่สิบวินาที
จริงแล้วลึกแบบต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง

ท้าเข้ามาในรายการอบตมหาสนุกนะครับ

ยังไงก็สนุกสุขมันกันทั่วหน้าใช่ไหมล่ะจ๊ะ

มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ

ร่องฟองหรือห้องฟอง ครับ
ทำให้รู้ว่าที่นี่ก็มีของดีของเด่น
ประจำจังหวัดแพร่ด้วยนะครับ

อยากจะส่งเรื่องราวมาให้เราก็เชิญได้เลยนะคะ

ติดต่อเข้ามาเยอะๆนะครับผม

วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกอบตประชิดกาทองทุ่ง
และพ่อแม่พี่น้องอบตร่องฟองจังหวัดแพร่ทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ

และต้องขอขอบคุณหนุ่มหล่อข้างๆพลอยนะคะ พี่แจ็คเชิญยิ้ม

และเราจะไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ทุกที่ทั่วไทยกับ Isuzu D-Max ค่ะ เย้

อย่าลืมนะครับติดตามชมรายการอบตมหาสนุกนะครับได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันอาทิตย์สี่โมง ช่องสามสิบ สอง วัน อาทิตย์สี่ โมง

อย่าลืมครับสนุกทุกที่ทั่วไทยสู้กันทุกวัยสามัคคียกตำบล วันนี้สวัสดีครับ

คำถามประจำสัปดาห์ลุ้นรับเสื้ออบตมหาสนุกพร้อมของที่ระลึกจากอบตร่องฟองจังหวัดแพร่จำนวนสองรางวัล
คำถามมีอยู่ว่าสโลแกนของตำบลร่องฟองคืออะไร
ระหว่างหนึ่งชายเลี้ยงเป็ดหญิงเลี้ยงป่านำหน้าเศรษฐกิจพิชิตความจนชุมชนเข้มแข็ง
หรือสองชายตีเหล็กหญิงเย็บผ้านำหน้าเศรษฐกิจพิชิตความจนชุมชนเข้มแข็งเฮ้ย
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีใน เฟซบุ๊กอบตมหาสนุกวันศุกร์ที่สี่มีนาคมนี้นะจ๊ะ
อปตมหาสนุก
เฮ้ย
อบตมหาสนุก